ขับรถต้องไม่ประมาทอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
วิธีการที่จะไม่ประมาทก็มีหลายวิธีตั้งสติก่อนสตาร์ท
หรือเวลาจะขับรถเนี่ยก็ต้องดูซ้ายดูขวา

ถ้าคุณขับรถเร็วเกินไปแล้วไม่ดูดีเนี่ย
ระวังจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยคุณผู้ชม
นี่คือบริเวณสี่แยกถนนสายราชดรอุทิศซอยสี่
เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
เนี่ยค่ะกล้องมันจับภาพเหตุการณ์ได้เต็ม
เจอกัน จัง แบบนี้เลยกับรถกระบะสองคัน เอาเอา ไม่อยู่ แล้วแบบนี้ครับ
โอ้โห ตก ตกใจสิเจอแบบนี้คนข้างในรถเป็นอะไรหรือเปล่าพุ่งมาเร็วทั้งคู่
เปิดประตูออกมาได้ทั้งสองคันไม่เป็นอะไรนะคุณผู้ชม
ไม่ถึงขั้นเลือดตกยังออก อะไร แต่ก็ บาด เจ็บเล็กน้อย แหละเสียงดัง มากเลย โอ้ นั่น นอน อยู่เฉ
ที่สำคัญคือในรถเนี่ยนะมีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กอายุขวบหนึ่งอยู่ด้วย
เนี่ยคุณรถกระบะคันหนึ่งเป็นคันสีขาว
ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือห้าสี่สี่เก้ากำแพงเพชร
สภาพด้านหน้าก็ยับเยินรถเนี่ยเอาเคลื่อนที่ออกไปไหนไม่ได้นะคะ
คนขับบาดเจ็บที่หน้าผากแล้วก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สภาพคันสีขาวเป็นแบบนี้ ชนแรงนะ ยับเยิน
ขนาดกระบะยังชนพังขนาดนี้ดูสิคะห้องเครื่องเย็นเลย
ส่วนอีกคันหนึ่งคือรถกระบะสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียน สามสามสามห้า จังหวัดตาก
สภาพก็ไม่ต่างกันนะคะหน้าพังเหมือนกันนะ
คนขับก็คือนายนิพัฒน์แซ่ม้าอายุยี่สิบสามปี
รายนี้บาดเจ็บที่หน้าอกแล้วรถคันนี้นะ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกหนึ่งขวบอยู่ในรถคันนี้ด้วย
เด็กตัวเล็กซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บที่ลำตัวและใบหน้า
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยรีบนำตัวไปปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ทีนี้มาถามถึงสาเหตุของอุบัติเหตุหน่อยนะคะ
ต้องบอกได้เลยเต็มปากเต็มคำว่าเกิดจากความไม่ระมัดระวังของทั้งคู่นั่นเอง
นายนิพัฒน์เนี่ยนะคะคนขับรถสีบรอนเงินเขาบอกว่า
ได้ขับรถออกจากบ้านพักจะไปซื้อสินค้าที่ตลาดสดนครแม่สอด

พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนสายรอง
แล้วก็สายหลักเหมือนเป็นจุดตัดนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นสี่แยกลับตา
เขาบอกว่าเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยถนนมันค่อนข้างโล่ง

เขาก็เลยรีบขับไปโดยไม่ทันระวังไม่ทันมองซ้ายมองขวา
อีกคันหนึ่งคันขาวก็มาทางทางเดียวกันทางพุ่งตรงมาเหมือนกัน
ก็คงไม่ทันระวังเหมือนกันก็เลยชนกันจังแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้เสียหายแค่รถสองคันนะคะ
รถที่ชนกันแล้วมันยังไปชนกำแพงบ้าน
ไปชนรั้วบ้านของคนแถวนั้นนะคะ

หลายคนเลยนะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ขนานนามสี่แยกนี้ว่าเป็นสี่แยกวัดใจ

ชาวบ้านก็เลยอยากจะให้ส่วนราชการมาติดป้ายเตือนหน่อยว่ามันเป็นจุดอันตราย
แล้วก็ขอเถอะช่วยเถอะค่ะมาติดสัญญาณไฟเตือนที่สี่แยกแห่งนี้หน่อย

คนอยู่เยอะคนสัญจรเยอะแล้วก็มีบ้านเรือนมากมายนะคะ
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าคราวหน้าไม่ใช่แค่บาดเจ็บ
อาจจะเกิดเหตุร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
คือพอเราดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราเห็นเลยนะว่ารถสองคันเนี่ย
มันมาด้วยความเร็วพอสมควรทั้งสองคัน

ยิ่งมาเจอกับจุดที่เป็นสี่แยกจุดตัดแบบนี้อันนี้อันตรายมาก

เพราะฉะนั้นก็ใส่กันมาเต็มที่
ไปไหนแม้ว่าจะเห็นว่ามันเป็นแยกโล่งไม่มีคน
หรืออาจจะเป็นไฟเขียวไฟแดงอยู่ก็ตามเถอะ
ชะลอหน่อยและการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
เล่าสู่กันฟังเตือนกันทุกวันทุกวีแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใย จากใจ ตลอดข่าว นะ จ๊ะ ด้วยรัก และห่วงใยจากใจตลอดข่าว นะคะ